ถ้าพูดถึงสามีแห่งชาติดิฉันยกให้พี่ป่อนัทธวุฒิค่ะ
เพราะพี่ป๋อเนี่ยนะขึ้นชื่อเรื่องความหวงภรรยาเป็นที่สุดคุณผู้ชม
ถึงขั้นที่ออกตัวเลยนะว่าจะตามรีทัศน์รูปแฟนเนี่ยไม่ให้โป๊ตลอดไปไปไป
คือช่วงนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าพี่เอ๋พรทิพย์เนี่ยนะเขาทั้งสวยเขาทั้งแซ่บหุ่นเขาก็ดีขึ้น
พอเวลาไปทะเลเขาก็หยิบบิกินงบิกินี่ขึ้นมาใส่ใช่ไหมคะ
คุณสามีทำยังไงล่ะห่วงอะก็ต้องจับมารีทัศน์ให้หมดเลยสิ
มาดูกันที่ภาพเซตแรกค่ะพี่เอ๋พรทิพย์เขาโพสต์ไว้ตอนไปเที่ยวทะเลแบบนี้สวยเลย
อุตส่าห์ปั้นหุ่นปั้นรูปปั้นร่างซะสวยเช้งกระเด๊ะขนาดนี้
ไปทะเลทั้งทีมันก็ต้องโชว์กันบ้าง
แต่ดูสิ่งที่พี่ป๋อเขาเซ็นเซอร์ให้ภรรยาคุณดูนะ
นี่ปิดหมดเลยกลายเป็นเสื้อกล้ามซะอย่างนั้น

เอาไปต่อกันที่กับเรสสีแดงเลือดหมูค่ะชุดนี้นะคุณผู้ชม
พี่เอ๋เขาแต่งสวยไปออกรายการทีวี
พร้อมผมพร้อมหน้าพร้อมทุกอย่างพร้อมหมดเลย
แต่เอาจริงชุดมันไม่ได้โป๊เลยนะ

แต่คุณสามีไม่โอเคไงเขาก็เลยรีทัศน์ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

และยังเหลือสร้อยให้ได้เห็นนะคุณผู้ชม
ก็กลายเป็นเสื้อคอเต่าแล้วแหละ
ตามมารีทัศน์เขาออกตัวไว้แบบนี้เลย

พี่เอ๋เขาเป้ยผมถ่ายรูปแบบสวยหวานแบบนี้สวยปะล่ะ

มันก้มไงก็เลยเห็นร่องหน้าอกนะจ๊ะ

ผอคนหลงเมียก็ไม่ปล่อยผ่านค่ะ

ปิดคอปิดแขนมันไปเลยค่ะคุณผู้ชม

คีเอทเป็นแบบมีแฟชั่นดีไซน์มากขึ้นนะ

ปากยังเผยอไม่ได้กลัวเมียเซ็กซี่เกินไป

ถึงขั้นสอนวิธีการแต่งรูปกันโป๊ให้ภรรยาไว้ในช่องยูทูปด้วย
เดี๋ยวเราไปชมกันหน่อยว่าเขามีวิธีการยังไงจ้ะ

รูปนี้เนี่ยโหถ่ายอละอลามเต็มตัวไปหมด
ชุดว่ายน้ำเนี่ยมันแบบนี้ก็ได้ มันไม่จำเป็นจะต้องไป เน้นให้มันเต็มตัว

จักรแล้มากแล้วมีสายขึ้นไปตรงนี้ปั๊บปั๊บ
ปิดให้หมดเลยเนี่ย

รูปต่อๆไปที่พอพอจะตัดนะครับผม
คือถ้าเราเป็นพี่เอ๋เราจะไม่กล้าโพสต์รูปอะไรสวย

ดูสิกลายเป็นชุดลาตีริมหาดไปเลยนะคะไม่ธรรมดา
นี่นะ ปังมาก ใช่ค่ะเออนี่ค่ะเป็นคุณแม่แล้วยังสวยขนาดนี้
สามีก็ต้องรักต้องหลงเป็นธรรมดานะ